กลับมาต่อนะคะในช่วงสุดท้ายของโหราแซ่บค่ะ

ทีนี้เนี่ยพอมีเครดิตดีดันไปเผื่อแผ่ชาวบ้าน อ๋อ

อยากให้มีสัญญากู้ไว้ให้ด้วยนะลูกทุกคนไม่ต้องกังวล

หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์คำได้คำดีเป็นหนี้เพราะคนอื่น

ไม่ใช่เดือนเรา
เดือนมีนาคมค่ะด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่คิดว่าเลือกแล้ว
จริง ๆ นะ คนเกิดเดือนมีนาคมเนี่ยบางทีเราคิดว่าเราเลือกแล้ว
เราคิดว่าเราได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเราเลือกคนที่ดีที่สุดแล้วเราไปเชื่อเขา
จำไว้เลยนะคะคนเกิดเดือนมีนาคมบางทีเรามองแต่ภาพเราไม่ได้มองจากข้างในลึก
มักจะเจอคนหลอกแล้วด้วยตัวเองเนี่ยเหมือนจะแบบแข็งแกร่งแต่จริงแล้วใจอ่อน

เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของตัวเองคือถ้าสมมุติเราไปค้ำใครหรือเราไปช่วยเหลือใครความซวยจะตีกลับ

โดยเฉพาะเพื่อนเนี่ยเหมือนมีเสน่ห์นะเพื่อนเข้ามาขอความช่วยเหลือเพื่อนมาหาเพื่อนดูเหมือนรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ให้เลือกเพราะว่าบางเพื่อนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อน
แต่บางเพื่อนเนี่ยอาจจะทำให้เราเดือดร้อน
ฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชมเนี่ยใครที่แบบว่ากำลังแบบมี มีเพื่อนมาขอความช่วยเหลือก็ต้องดูดีๆนะจ๊ะ เพื่อนมา
อีกเดือนหนึ่งคือเดือนกันยายนค่ะ อันเนี้ยคำพูดคำพูดที่สวยหรูดูดี อาจจะนำพาให้เราไปเป็นหนี้โดยเราไม่รู้ตัว
ระวังเลย คือเขามาพูดกล่อมเราอะ
เมื่อกี้เรื่องภาพภาพลักษณ์ทำให้ดูดีทำให้เราเป็นหนี้มีนาใช่ไหมแต่กัญญาคำพูดสวยหรูดูดีทำให้เรา ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นหนี้ได้
ทุกเดือนเสี่ยงหมดเมื่อกี้ที่ที่ไอซ์บอกอะก็คือคนอื่นก็โดนแต่ว่าส่วนในในในระยะ ในระยะตุลาเนี้ย
ยังแบบปฏิเสธได้บ้างหลีกได้บ้างแต่สองเดือนนี้บางทีมันมันหลี
เปอร์เซ็นต์เสี่ยง มันอาจจะหลีกมาสักพักแล้วมาจนถึงตาจนละ
ความเสี่ยงสูงที่จะเจอ เหตุ
เกิดขึ้นแล้วมีหนี้มีสินเกิดขึ้นแล้วให้เขายืมไปแล้วค้ำเขาไปแล้ว
อยากจะทวงทวงเท่าไหร่ก็ทวงไม่ได้สักทีมีวิธีไหนจะช่วยได้บ้าง
ทางทวงเองได้อย่างแน่นอนต้องหาตัวช่วยตัวช่วยก็คือคนใกล้ตัว
คนใกล้ตัวนี่แหละ ก็ต้องเลือกอีก เพราะว่าอะไรป่ะอย่างคนเกิดเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะ
ไปหาคนที่เกิดเดือนตุลาคม ไปหาคนที่เกิดเดือนตุลาคมมาช่วย เขาจะช่วยทวงให้เราได้
เขาดีกันใช่ไหมแบบว่าเขาเกื้อหนุนกัน คนมีนากับตุลา ใช่
เกิดเดือนกันยายนไปหาคนที่เกิดเดือนเมษายน
มาหาพวกเราได้นะเดี๋ยวเราทวงหนี้ให้
เลิศน่ะดี ยิ่งใหญ่มาก ทวงหนี้เคยไหมไม่ใช่นี่
ไม่ใช่เงินเราอะเราสามารถแต่ถ้าเป็นเงินเรา ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นขอถามแบบตัดไฟแต่ต้นลมเลย
ก็อยากให้เขายืมแต่ทำได้ไหมล่ะ
นี่ไงกำลังจะถามอยู่นี่ไงใจเย็นก่อน
ก็คือว่าถ้าตัดไฟแต่ต้นลมคือไม่อยากให้ยืมเลย
แต่เป็นคนแบบจิตใจอ่อนหูเบาเชื่อคนง่ายมีวิธีแก้ไหม

ไม่รับโทรศัพท์ รับแล้วบอกมีธุระ
คือพูดให้น้อยที่สุดพูดให้สั้นที่สุด
เพราะเรารู้แล้วล่ะว่าเราจะปฏิเสธเขาไม่ได้
หรือคือส่วนใหญ่นะเอางี้ดีกว่า
ทุกเดือนจำไม่ได้นะเวลาเรามีตังค์เนี่ย

เวลาใครมายืมเราก็รู้ว่าเรามีเงิน
เราจะจะปฏิเสธมันก็มีความรู้สึกว่าเราโกหก
ส่วนใหญ่จะไม่กล้า ถูกปะล่ะ
แต่ถ้าเราไม่มีเลยเราเอาไปซื้ออะไรก็ไม่รู้หมดแล้ว
เฮ้ยไม่มีว่ะเนี่ยเพิ่งซื้อที่ไปเพิ่งซื้อทองไป

เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกำลังมีดวงจะเสียเงิน
ถ้ามีดวงจะเสียเงินแบบนี้เราก็ไปเสียอย่างอื่นก่อน

คุณแม่บอกคุณแม่ช็อตอยู่แล้วจะเอาอะไรให้คุณแม่พกไว้ไหมคะ

ก็เป็นพวกที่ก็ชอบเรื่องของธรรมชาติอีก
ต้นไม้กับหินที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย

เพราะสมัยนี้หินปลอมเยอะมาก

ถ้ามันหม่นหมองเมื่อไหร่แปลว่าเรากำลังจะมีปัญหา อ๋อ
ถ้ามันมันวาวหรือว่ามีอะไรที่ผิดแปลกเนี่ย

จำไว้เลยนะธรรมชาติเนี่ยไม่เคยโกหก

ถ้าสมมุติว่าเคยสังเกตใครเลี้ยงบัวบ้าง
ถ้าบัวเนี่ยมันออกดอกหรือขึ้นหรือหรือมีอะไรขึ้นมางาม

จะต้องมีเรื่องอะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก

ธรรมชาติมักจะบอกเราก่อน เราจริง อืม

แต่ว่าเราก็ต้องไปดูทิศอีกว่าทิศนั้นมันคือทิศอะไร

เดือนอย่างนี้ต้องบอกว่าเสี่ยงไปแล้วใช่ไหมคะ

แต่เดือนไหนแหละที่บอกว่าถ้าเป็นเดือนตุลาคมแล้วเนี่ย
เป็นเดือนดีสำหรับเขาไม่ช็อตแน่นอน

ไหนจะงานก็ดีความรักก็ดี
ในช่วงเนี้ยในช่วงเดือนของเขาเองเนี่ย อืม

อะไรมันก็เลยรู้สึกว่ามันราบรื่น
พี่ปูคะอยากรู้ว่าเราควรจะพกอะไร
หรือมีเคล็ดลับอะไรที่จะทำให้เราเนี่ยนะ

อย่าใช้กระเป๋าตังค์ขาด
และเวลาเราใช้กระเป๋าตังค์เนี่ย
อย่าให้เป็นกระเป๋าตังค์ที่ดูแล้วไม่ดี

ลายอะไรที่มันจะตายแบบมันไม่ดีอะ
แต่ให้เป็นลายอะไรที่สวยงามใช่
ในทางโหลาศาสตร์เนี่ย
น้ำเนี่ยหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวย

แต่ไม่ได้แปลว่าสีแดงเงินจะไม่เข้านะ

ถ้าเป็นขาดเมื่อไหร่แปลว่าเงินรั่ว
กระเป๋าใสได้ไหมพี่กระเป๋าใส
ได้ไงยังไงก็ได้ที่มันไม่ใช่ดูแล้วเป็นทางลบอะ
ฟ้ากับเงินหรือฟ้ากับน้ำเงินนะคะ

สีดำก็ได้สีดำก็ถือว่าเป็นเป็นน้ำติดน้ำลึกเวลาน้ำลึกเห็นไหม

ดำเขียวลึกเขียวเข้มอะไรอย่างนี้ได้
สีแดงก็ได้มันก็เป็นพลังงาน

สีอะไรที่ไม่ได้มันไม่มีนะเพียงแต่ว่าอะไรที่มัน

เออชำรุดขาดทุเลศทุลังหรือ

เรื่องของกระโหลกเรื่องของความตายเรื่องของอะไรที่

และพี่เคยบอกแล้วผู้ชายชอบยัด

เวลาที่มันมันจะไม่มันหล่นยาก มันมันควักยาก ค่ะ
อะไรที่มันอะไรง่ายเนี่ยมันจะง่าย
เหมือนที่เขาบอกว่าอะไรได้มาง่าย

ยังต้องระวัง เดี๋ยวต้องแบบให้คุณสามี หาไปแล้วนางก็ไม่ค่อยฉายอะ
เดี๋ยวจบรายการจะเอากระเป๋าตังค์มาส่งการบ้านเลยว่าอันนี้ดีไหมคะ
ได้เลยส่งการบ้านคุณแม่หมอ
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้จุใจปะล่ะเนอะกับ
สามประเด็นที่เราแบบว่านำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
แต่ถ้าเกิดดูไม่ทันไม่เป็นไรก็เข้าไปดูได้นะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปูมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโหราสาวของเราไปแล้วนะคะ
ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเรา
กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่พกไว้นะ พกทอง พกเงินพกทอง อะไรหรอ
อะไรหรอ
พกพองทุกคนพกพอง